เหตุการณ์นี้เป็นอุทาหรณ์สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่ลูกยังเล็กค่ะ
ที่นครราชศรีมาครอบครัวนี้เขามีลูกสองคนลูกชายเนี่ยสามขวบ
ลูกสาวเดือนเดียว คุณผู้ชมค่ะความที่พี่ชายบอกว่าน้องร้อง
หิวนมแล้วอุ้มมาให้แต่คือไม่ใช่อุ้มอะพี่อุ๋ย
หิ้วน้องมาพ่อแม่เห็นตกใจคือหิ้วเหมือนแบบล็อกคอน้องอะเด็กไม่รู้เนอะ
พี่ชายสามขวบอุ้มน้องสาวหนึ่งเดือน
นี่ค่ะสี่ธันวาคมคุณแม่ชื่อว่าพรมฤดีนะคะ
บอกว่าบ้านเปิดเป็นร้านขายของที่ปากช่องนครราชศรีมา
บ้านอยู่หลังร้านห่างกันนิดหน่อยยี่สิบสามสิบเมตร
น้องอิงฟ้าลูกสาวเดือนเดียวหลับอยู่
พี่ชายก็คือน้องกองทัพสามขวบดูทีวีอยู่พ่อทำงานหลังบ้าน
แล้วคือปกติพี่ชายก็ไม่อุ้มน้องเนี่ยคือใช้คำว่าหิ้วน้องมา
แม่บอกแม่ตกใจเลยพี่อุ๋ยหิ้วคอมา
แต่พี่ชายหวังดีนะเด็กเขาไม่รู้เรื่องนะคะ
คือแล้วตัวน้องน้องกองทัพวัยสามขวบบอกแม่ว่าน้องร้องไห้
น้องหิวนม แล้วเลยอุ้มน้องพามาหาแม่
เดือนเดียวใช่ไหม ใช่น้องเดือนเดียวพี่ชายสามขวบ
คือน้องกองทัพสามขวบเอามือซ้ายโอบใต้รักแร้
แต่มือขวารัดคอน้องอยู่ ซึ่งเด็กเดือนเดียวคอยังไม่แข็งนะ
ใช่ค่ะพี่อุ๋ย เนี่ยมันอันตรายตรงนี้นี่แหละ
ก็ต้องพาน้องไปหาคุณหมอ แต่น้องก็มีรอยช้ำนิดหน่อยที่ไทยทอยค่ะ อืม
เอ็กซาเรย์แล้วทุกอย่างปกติไม่มีอะไรแตกร้าว
ก็เลยมาอธิบายให้ลูกฟังครับก็ต้องทำความเข้าใจกับพี่ชายเนอะ
กองทัพสามขวบเนี่ยค่ะคุณแม่ก็ต้องมาอธิบายว่าน้องยังเล็กมากนะลูก
คอยังไม่แข็งนะลูกถ้ามีอะไรให้เรียกพ่อแม่นะ
กองทัพก็เข้าใจนะคะแต่คุณแม่บอกว่าเอาจริงนะ
งงมากเลยน้องกองทัพอุ้มน้องอิงฟ้าลงมาได้ยังไง
คือเตียงสูงนะพี่อุ๋ย สูงเกือบสองฟุตอะ อืม
คือตัวพี่ชายน้องกองทัพก็สามขวบเองก็ตัวเล็กเหมือนกันอะ
ไม่รู้อุ้มกันมาท่าไหนอะค่ะ แต่ความหวังดีแหละ
ก็มองแบบนั้นนะเห็นน้องร้องนะคะ
ทีนี้แพทย์หญิงทันตะวันจอมขวัญใจ
โพสต์คลิปนะคะการอุ้มลูกน้อยที่ถูกวิธีควรอุ้มยังไง
ท่าพื้นฐานก็คือใช้มือซ้ายจับที่ก้นลูก
มือขวาจับท้ายถอยเพราะว่าเด็กคอยังไม่แข็งแรง

ผมว่าพี่ชายก็อาจจะ ดึงน้อง
ลงมาจากเตียงนั่นแหละแล้วก็อุ้มมาให้แม่
คือหวังดีสงสารเห็นน้องร้องไห้
คือบางทีก็ต้องคือคุณแม่ก็ลงไว้เพื่อเป็นอุทาหรณ์นะนะ
เพราะปล่อยเด็กอยู่สองคนไง นะ นะคะ